ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบ ไหน yeah ฉันว่าบางทีคนดูก็สงสัย นะว่ารายการเรานี่เป็นรายการต่อเพลงหรือว่ารายการอะไร เพราะจริงๆพิธีกรไม่ใช่แค่คุณฉันก็ชอบร้อง แล้วก็ไม่ได้แคร์เสียงตัวเองด้วยไง เออก็มีความสุขเหมือนหนุ่มคนนี้พลพล พลกองเสงค่ะห่าง หายไปนานสามปีแต่ล่าสุดนะคะมีซิงเกิลใหม่ให้เราได้ฟัง เออค่ะ
กันแล้วค่ะรอเลย ดูไม่ดีนัก

พร้อมทำให้เธอหัวรอยยิ้มได้ทั้งวัน
ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย
หล่อเลยบอกว่าคนหัวใจที่ล้อหล่อนะคะ
ห่างหายจากงานเพลงค่ะไปนาน สาม ปีเต็มเลยสำหรับนักร้องเสียงอบอุ่นพลพลพลกองเสงค่ะ
ล่าสุดนี่หอบซิงเกิลใหม่ล่าสุดรอเลยมาฝากแฟนนะคะให้หายคิดถึงกันด้วย
โดยนักร้องเสียงดีค่ะเผยว่าเพลงนี้เป็นจังหวะเพลงแบบสนุกสนุกแล้วก็เป็นมุมใหม่ๆที่อยากจะให้คนฟังนั้นได้ลองฟังกันดูค่ะ
เคยต้องร้องเพลงจีบสาวแน่เลยนะคะ

เรียกว่าเรียกว่าความสนใจจากสาวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
งานนี้ค่ะพลพลคาดหวังว่าซิงเกิลใหม่นี้นะคะน่าจะถูกใจแฟนๆด้วย
พร้อมกับขอบคุณที่ให้การต้อนรับ
จนตอนนี้คุณปล่อยมาสองอาทิตย์แล้วยอดวิวเนี่ยหกล้านกว่าวิวแล้วค่ะ
ส่วนเพลงรักสไตล์อบอุ่นเจ้าตัวก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ
รับรองว่าเร็วนี้เนี่ยมีมาฝากให้แฟนๆได้ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ
เลยนี่เป็นเป็นซิงเกิลที่หายไปจากอัลบั้มเต็มเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ

มีแฟนเพลงถามว่าเมื่อไหร่จะออกซิงเกิ้ลใหม่สักที
ก็เลยแบบว่าจัดให้แล้วนะครับ
น้องเนี่ยก็จะแบบว่าเห็นมุมที่แบบว่าทะเลนส์ทะลึ่งของเราแบบแล้ว
มันสนุกมากเลยพี่ทำไมพี่ไม่แบบ
ไม่มีเพลงแบบมุมนี้ให้ให้คนฟังได้ฟังบ้างอะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นมุมที่แบบว่าแอบจีบหญิงนิดอะไรอย่างนี้
มิวสิกวิดีโอออกปุ๊บวันแรกแบบดีมากเลย
ยอดวิวดีมากแล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ยสี่ สี่วันแล้วเนาะ
คืน สี่ วันเนี่ยก็จะ สาม ล้านแล้ว

ขอบคุณแฟนเพลงมากๆนะครับที่ให้การตอบรับแล้วก็ยังจำพลพลได้

ตอนนี้ยอดวิวเลยไปหกล้านแล้วคุณ
ก็ที่แรกเห็นบอกว่าพระละพลหล่อ
เลยฉันก็คิดว่าเขาไปทำศัยกรรมทุบหน้าอะไรมาหรือเปล่า
ไม่อันนี้ยังเป็นสไตล์เดิมนะ